My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว
คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อ

สามารถรับชมได้ทุกวัย

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ว้ายอะไรตะโกนทำไมไอ้พี่ก้าวมายุ่งอะไรกับไอซ์ทำอะไรหรอ

เฮ้ยแล้วมาขัดอะไรตรงนี้อะฮะ อุ้ยตายตายตายมันตายทั้งตัวแล้วพี่กาว ขัดอุ้ยตรงนี้ก็ตายแล้ว ฮะ
ไอจะตายอยู่แล้วเนี่ยมาขัดอะไรกลางเวทีกลางรายการแบบนี้
มันต้องขัดให้มันเป็นยองใยไงอันนี้มันหมองเข้าใจไหมเนี่ยดูซิเนี่ยหมองหมอง
โอเค โอเค คือวันนี้เนี่ยจะมารีวิวนี้ใช่ไหม สบู่พร้อมใยขัดแบบนี้เลย ใช่
หอมอะ ดี เฮ้ยหอมจริง เฮ้ยแล้วนี้แบบขี้ไคลเซลล์ของเราก็ออกมาเลยดิ
ดีสิในช่วงนี้เลยค่ะช่วงแม่บ้านติดเลส
ช่วงแม่บ้านติดเรท
แล้วก็ผิวกายเนี่ยนะคะก็แบบขัดแล้วอุ้ยสะอาดสะอาด
อืมชอบตรงที่มันดูแบบว่าไม่ลำบาก
ไม่ใช่ว่าต้องมี พกอันนึงแล้วก็สบู่อันนึงมาบีบมาขัด

คือมันอยู่ในก้อนเดียวเลยแล้วก็มันดูธรรมชาติดีนะ

ว่าไอซิกาสบู่เย็นถึงใจพร้อมสมุนไพรเจ็ดชนิด

ใช้ไปแล้วเย็นสดชื่นอย่างนี้เหรอ

ไม่ใช่สบู่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมคะ
แต่เป็นสบู่เย็นอย่างที่คุณน้องพูดนะคะ
บอกเลยว่าแค่ฟอกเนี่ยมันก็เย็นแล้ว

ผิวกายแบบสะอาดสดชื่นแล้วนะคะ
ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวกายนะคะ ที่มันตายแล้วเนี่ย

ออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ขัดขัดขัดขัดขัดขัดขัดขัดขัดรส

สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์ สวัสดีค่ะน้องออมน้องไอซ์
กลับมาพบกับป้าพิมในช่วง
สวยแซ่บเวอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ

อาบก็ได้ขัดผิวก็ได้นะคะ
โดยที่แบรนด์แรกในวันนี้เนี่ยนะคะ

ไอซิกานะคะเป็นสบู่เย็นค่ะทุกท่าน
ที่ผลิตมาจากสมุนไพรถึงเจ็ดชนิดด้วยกันนะคะ
คือแก่นมะขามนะคะ มหาดขมิ้น ไพร ว่านนางคำชาเขียวนะคะ แล้วก็ใบฝรั่งเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูนะคะว่า
ด้านในซองเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ

จะเป็นลักษณะถุงผ้านะคะ
ที่ด้านในเนี่ย บรรจุไปด้วยตัวสบู่สมุนไพรของเขานะคะ

ไม่ต้องแกะเขาออกมาจากถุงนะคะ
คุณจะใช้เขาทั้งแบบนี้เลย
คือเวลาที่คุณเข้าไปในห้องน้ำอาบน้ำเนี่ย

เอาน้ำโดนปุ๊บปุ๊บจากนั้นก็เริ่มขัดได้เลยนะคะ
ไม่ต้องกังวลใจค่ะว่ามันจะขูดผิวหรืออะไร
เพราะว่าเจ้าตัวถุงผ้านี้เนี่ยนะคะ
เขาออกแบบมาให้อ่อนโยนกำลังดีนะคะ
เหมาะสำหรับที่จะใช้ในการขัดผิวกายของเรานะคะ

จุดต่างๆที่คุณอยากจะให้ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเรามาทดลองใช้สบู่เย็นไอซิกากันดูเลยนะคะ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ

พิมจะขัดลงที่แขนข้างขวานะคะ

ไม่ได้ต้องขัดนานมากเลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญให้กลิ่นสมุนไพรตลอดการอาบเลยนะคะ

เนื่องจากว่าเขาเป็นสบู่เย็นนะคะ
หลังจากที่เริ่มฟอกไปสักพักหนึ่งนะคะ
คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความเย็นซ่านะคะ

แม้แต่หลังจากที่คุณเนี่ยจะล้างน้ำ
ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะยังคงความเย็นบนผิวอยู่นะคะ

นี่คือผิวข้างที่ใช้สบู่เย็นไอซิกาในการสครับขัดเรียบร้อยแล้วนะคะ

ตอนนี้นี่คือวูบวาบไปหมดเลยนะคะ
มีลมพัดมาทีนี่คือรู้สึกเลยค่ะว่าเย็น
แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยรู้สึกถึงความสะอาดอย่างมากของผิวนะคะ
เพราะว่าได้รับการสครับออกไปแล้วนะคะ
ผิวเปิดนะคะ พร้อมที่จะรับการบำรุงต่อๆไปได้นะคะ
อยากจะลงโลชั่นอยากจะลง moisture body butter อะไรลงได้หมดเลย
ตอนนี้เนี่ยผิวพร้อมที่จะดูดซึมทุกอย่างลงไปนะคะ
นี่นะคะ และที่สำคัญนะคะ

หอมสมุนไพรที่เขาใส่มาถึงเจ็ดชนิดด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวป้าพิม ไม่
ก็จะอาบน้ำโชว์โธ่แต่

มันเย็นสดชื่นมันดีมากเลยถ้าเป็นหน้าร้อนอะ

พี่กาวคิดถึงหน้าร้อนของเมืองไทยแล้วแบบได้ อาบน้ำเย็นๆ แล้วสบู่เ มันร้อน
แล้วออกมาจากแบบห้องน้ำแล้วมันยังแบบมีกลิ่นหอมเย็นสดชื่นอะไรอย่างนี้มันดีอะ
พี่กาวว่านะพอออกมาแล้วพอหอมนะคือมันหอมเหมือนเราทำสปา
เฮ้ยนี่เรายังไม่ได้แบบว่าติดเลสเลยนะเนี่ย
นี่เราเทใจเกินครึ่งแล้วเหรอเนี่ย

ยังมีอีกตัวใช่ไหมเราต้องแบบคิดดีก่อน

ตอนนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาต่อค่ะ